แต่คุณชนะเนี่ยเขาจะพาเราไปหาของกินที่เป็นอาหารทะเลแบบสดไปที่ไหนรู้ไหม
ไกลจากกรุงเทพเลยอยู่นี่เองค่ะจังหวัดชนบุรี
ชนบุรีก็มีอาหารทะเลสดอร่อยนะคะ
โดยเฉพาะเมนูอาหารทะเลพื้นบ้านที่สดสะอาดอร่อยและไม่ควรพลาดเลยนะคะ
จะมีเมนูอะไรบ้างอยู่ร้านไหนนั้น
ถ้าอยากรู้นะติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน

ผมเดินทางมาที่เมืองชนชนบุรี
เดินทางมาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
รถคันนี้นะขับขี่ปลอดภัยมาก
เพราะอะไรเพราะว่ามีระบบเตือนจุดอับสายตา

ในกรณีที่ผู้ขับต้องการจะเปลี่ยนเลนหรือว่าเลี้ยว
ระบบจะส่งสัญญาณเตือนที่กระจกมองข้างของรถ
ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยทุกครั้ง

และร้านอาหารที่เราจะไปตลอดกินกันในวันนี้นะครับ
ชื่อว่าร้านครัวนาติ
เป็นร้านอาหารทะเลซีฟู้ดที่มีรสชาติแบบพื้นบ้าน
อยู่มานานอยู่คู่บางแสนจังหวัดชนบุรีมาอย่างยาวนาน
วันนี้เด็ดแน่นอนติดตามกันเลยในตลอดกินวันนี้
เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านครัวนติอาหาร
เลพื้นบ้านครับวันนี้ผมนัดเจ้าของร้านเขาไว้ด้วย
เดี๋ยวจะได้ไปชิมแล้วก็พูดคุยกัน

ไม่ใช่นาติแล้วเป็นใครครับ

ภรรยานาติชื่อว่า

เปิดมาตั้งแต่วันที่สิบเมษา

พันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ จนถึงวันนี้ก็ สิบห้า ปีแล้วค่ะ โอ้สิบห้า

ที่ได้มาจากทะเลแถวสะพานปลาฝั่งนี้ด้าน

คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพี่เล็กเขาพร้อมแล้ว

อาหารเพียบไปหมดเลย

อ่าแกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าที่มาที่ร้าน

ไข่แมงดาย่างเองเลยค่ะที่ร้าน

หวานมันเค็มแล้วความหวานมันหวานจากอะไร

ความมันความหอมของตัวไข่แมงดา
มันชัดเจนมากเลยอะเคี้ยวไปมันดังดึบดึบดึบ
หนึบแล้วมันสดอะของสดมันต้องอย่างนี้

หมึกของเราได้มาจากโป๊ะนะคะ

จะได้มาทุกวันแล้วก็สดสดแน่นอนค่ะ
อืม

มันถึงจะรสชาติอร่อยหอมหวานแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นจานนี้นี่ไม่ลองไม่ได้นะ

เป็นเมนูที่ซิกเนเจอร์จริง

ปลาเก๋าต้มลูกคะน้า งั้นเรา

จริงเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ค่ะ ค่ะมันเป็นลูกกาน่าหรือเขาเรียกว่า ลูกมะกอกดองค่ะ

เป็นอาหารพื้นบ้านของคนแถวนี้ค่ะ

เก๋านักใช่ไหมลงไปเลย

จริงเขาใส่ลงไปในซุปเพื่อให้น้ำซุปมันกลมกล่อมพอดี

แล้วก็ให้มีกลิ่นของของลูกกะน้าค่ะ

หม้อไฟเนี่ยก็คือนี่เนื้อปลาเก๋าครับ

เออ อืม อืม โอ้โห เด็ดจริงๆเลยล่ะครับ
เนื้อปลาเก๋าชิ้นใหญ่สด
ให้ความหวานตัดกับความเข้มข้นของน้ำซุปถ้วยนี้
อร่อยแถมรสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนเลยล่ะครับ
และนอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดที่แนะนำของที่นี่อีกหลายเมนูนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกากหมูผัดพริกแกง

แกงคั่วหอยหวานชะอมผัดมะระ

รสชาติหวานจากน้ำปลาหมึกสด
ทั้งหมดนี่ต้องมาชิมให้ได้นะครับคุณผู้ชม
อยากรู้ราคาทั้งหมดทั้งมวลที่เราทานกันมาตั้งแต่เมนูแรก
แกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท

บาท ส่วนเนี่ยฮะ เขียวหวานปลาอินทรีก็ ร้อยหกสิบ บาทค่ะ ร้อยหกสิบ
บาทไม่ถึงสองร้อยกับปลาอินซีเมนูแบบนี้

สำหรับการเดินทางมาร้านครัวนติก็ไม่ยากเลยนะครับ
ขับรถวิ่งตรงไปเรื่อยเลี้ยวเข้ามาเลย
เจอร้านครัวนาติแน่นอนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตามธรรมเนียมของตลอดกินนะ
มาทานถึงที่นี่แล้วบอกเลยว่าอร่อยมากแบบนี้
ให้กับพี่เล็กแล้วก็มอบให้กับนติด้วยนะครับ
เป็นที่ระลึกครับขอบคุณนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตลอดกินสัปดาห์หน้า

จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนติดตามกันให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องขอบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก

ใช่อยู่ใกล้กรุงเทพนี่เองนะคะ
แล้วแต่ละเมนูที่คุณชนะชิมเนี่ย
มันแบบยั่วน้ำลายเหลือเกิน

จริงแล้วคืออาหารทะเลที่สดแบบนี้นะคุณผู้ชม

กระเป๋าแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแบบนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ย
ลองแวะเวียนไปชิมกันดูได้นะคะ ใช่แล้วค่ะ